ลมหนาวภาคเหนือภาคอีสานเขาได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็นสมใจนะครับแต่ว่าบางพื้นที่นะครับอาจจะต้องเจอทั้งลมหนาวอาจจะต้องเจอทั้งสายฝนนะครับเพราะว่ามีโอกาสเจอฝนตกด้วยแน่นอนใครจะไปคงต้องเตรียมเครื่องแต่งกายให้ถูกหน่อยนะครับเพราะว่าบางคนอากาศร้อนเดี๋ยวไปหนาว
อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพแสดงลักษณะความชื้น
ลักษณะการก่อตัวของฝนในระยะนี้นะครับ

พายุที่เคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศอินเดียเนี่ยนะครับ
มีการดูดเอาความชื้นเข้าไปศูนย์กลางพายุนะครับ
แล้วก็มีทิศทางเคลื่อนที่เรียบมาตามชายฝั่งนะครับ
เข้าพม่าแล้วก็เบี่ยงขึ้นไปจีนนะครับ
แบบนี้เองเนี่ยนะครับก็ทำให้ความชื้นส่วนใหญ่ถูกดูดออกไปนะครับ
จุดที่ใกล้กับพายุมากที่สุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ก็เป็นพื้นที่ที่จะมีผลกระทบจากพายุนี้
อาจจะมีฝนตกบ้างเล็กน้อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองลมหนาวก็เข้ามาดูดกลึงความชื้นไปนะครับ

โดยเฉพาะตอนบนจนถึงตอนกลางท้องฟ้าจะโปร่งโล่งนะครับ

นี่เป็นสัญญาณของการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูง

ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นเส้นเร็วเนี่ยนะครับ
วันนี้เป็นวันที่ลมหนาวแผ่ลงมาแรงที่สุดในระลอกนี้นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยอ่อนกำลังลง
ก็จะคาดการณ์ว่าจะไปอ่อนกำลังลง
แล้วก็ถอยออกไปในช่วงวันจันทร์นะครับ
หลังจากนั้นสภาพอากาศก็จะเริ่มเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นหยุดยาวนี้ได้เจออากาศเย็นแน่นอนนะครับ
นี่ครับคือลักษณะกระแสลมที่ระดับความสูง ห้า กิโลเมตรจากพื้นดิน

แล้วก็ตรงกลางมากดตรงบริเวณใจกลางประเทศ

กลุ่มก้อนเมฆบนท้องฟ้าที่เกาะตัวขึ้น
ก็โอกาสการก่อตัวก็น้อยลงนะครับ
นี่คือกลุ่มก้อนเมฆที่เกิดขึ้นในวันนี้ตลอดทั้งวัน
สังเกตว่าฝนส่วนใหญ่ไปอยู่บริเวณทางตอนบนกับตอนล่างนะครับ
ตอนกลางเป็นวงเว้นไว้แบบนี้นะครับ
ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็จะมีการคาดการณ์ว่าจะเป็นไปต่อเนื่องนะครับ

หลังจากนั้นเนี่ยนะครับฝนจะเริ่มกลับเข้ามา ปกคลุมในเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แน่นอนช่วงสัปดาห์หน้าก็เป็นช่วงที่อากาศจะเริ่มแปรปวน
ยังไงช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

หนาวนี้ใครจะออกไปเที่ยวในบริเวณตามยอดภูยอดดอย
แม้ว่าอากาศตอนเช้าจะหนาวเย็นนะครับ
แต่ว่าตอนกลางวันต้องระวังแดดด้วยนะครับ

แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปสูดอากาศเย็นสบาย
บายอากาศสดชื่นยามเช้าที่ยอดภูก่อนนะครับ
หนาวจริง